ไปกันให้ถึงที่เลยนะคะที่นี่ก็คือที่ทำการของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนทุ่งเศรษฐี
ถนนประชาสโมสรตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นจ้า
ชาวบ้านชุมชนทุ่งเศรษฐีเนี่ยเขามารวมตัวกันเพื่อที่จะทำถุงรักโลกค่ะคุณผู้ชม
นี่ไงสวยเก๋ไก่เลยทีเดียวนะคะโดยการนำเอาป้ายไวนิลที่ไม่ใช้แล้ว
ที่ทิ้งแล้วเนี่ยมาเปลี่ยนเป็นถุงแบบนี้
เป็นถุงช้อปปิ้งไปจับจ่ายตลาดนะคะไปเดินช้อปปิ้งซื้อข้าวซื้อของได้สบายเลยนะคะ
ครับแล้วตอนนี้นะก็กำลังเป็นที่นิยมเป็นอย่างมากค่ะโดยเฉพาะคนที่ชื่นชอบงานแฮนด์เมด
งานประดิษฐ์หรือว่างานรีไซเคิลหรือคนที่รักโลกรักสิ่งแวดล้อมเนี่ยชอบมาก
ก็เลยทำให้ถุงนี้ขายดิบขายดีสร้างรายได้งามให้กับชุมชนเลยนะคะ ครับ
ผู้ที่เป็นเจ้าของไอเดียถุงช้อปปิ้งรักโลกสุดเก๋ไก่นี้ก็คือคุณณัฐวุฒิศรีอาจหรือพี่เก่งค่ะ
พี่เก่งเป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนทุ่งเศรษฐีนะคะพี่เก่งบอกว่า
จุดเริ่มต้นของการรวมตัวกันมาทำถุงช้อปปิ้งนี้มาจากการที่พี่เก่ง
ไปทำงานที่ต่างประเทศพอจะไปที่นั่นเนี่ยนะคะ
จะไปซื้อสินค้าตามห้างร้านต่างเนี่ย
เขาจะต้องให้เราซื้อถุงพลาสติกในราคาสามสิบบาท
คือไม่มีถุงให้ฟรีแบบบ้านเราต้องซื้อถุง
แต่ว่าถ้าใครพกถุงผ้าหรือพกถุงมาเองจากบ้านเนี่ย
ไม่ต้องเสียตังค์เลยเขาก็เลยปิ๊งไอเดีย
อยากจะให้ประเทศไทยทำแบบนี้บ้าง วันหนึ่งบังเอิญบังเอิญค่ะ ครับ
เห็นพนักงานเขากำลังเก็บป้ายโฆษณาขนาดใหญ่ข้างถนนเนี่ย
ก็เลยอ้าวนี่มันน่าจะเอาไปทำประโยชน์อะไรได้นี่
ก็เลยไปเอาไอเดียนี้นะคะมาทำเป็นถุงช้อปปิ้งค่ะ
แล้วก็จุดเริ่มต้นง่ายเลยนะแค่จะทำเอาไว้ใช้เองในครอบครัว
ถ้าถือก่อนถ้าถือแล้วจะเป็นแบบนี้
ว่าถือแบบไหนก็ได้นะถือแบบคล้องแขนถือแบบถือถือแบบสะพาย
ได้หมดเลยนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นไอเดียเล็กๆที่เริ่มต้นจากการเอาของ ที่ไม่ใช้ ค่ะ
ปรากฏว่าได้รับความนิยมมาก ถือไปที่ไหนเพื่อนก็ทัก ถาม เออถามซื้อ
ถามหากันก็เลยรวมกลุ่มกันขึ้นมาทำเป็นถุงช้อปปิ้งออกจำหน่าย
กลายเป็นขายดิบขายดีครับแล้วตอนนี้พี่เขาต่อยอดด้วยนะ
จะทำเป็นผ้ากันเปื้อนนี่สำหรับพ่อค้าแม่ค้า
ทำเป็นร่ม เป็นเสื้อกันฝนก็ได้นี่อืม ก็ดีนะเออ เก๋มากเออเออเป็นไอเดียดี
เพราะว่าเวลาเรา ไปจ่ายตลาดอะไรต่างเนี่ยเราก็จะได้ถือถุงช้อปปิ้งแบ็คถูกต้องเลย
แบบนี้ไปเลยเป็นการลดโลกร้อนไปด้วยถูกไหมแล้วก็เดี๋ยวนี้คือ
ตามร้านสะดวกซื้อเขาก็จะไม่แจกถุงพลาสติกแล้วคุณก็พกติดตัวไป
จ่ายตลาดไปซื้อของอะไรอย่างนี้ก็หิ้วกลับมาแล้วที่สำคัญมันคืออะไรรู้ไหมคุณ
อะไรป้ายไวนิวหนึ่งแผ่นกระเป๋ามันมีแค่ใบเดียวนะ
ลายเดียวต่อหนึ่งใบมันจะไม่ซ้ำกับคนอื่น
มีความเป็นเอกลักษณ์มีแค่ใบเดียวผืนเดียว
เห็นคนอื่นถือขโมย อย่างนี้ค่ะคุณ เออแล้วที่สำคัญมันแข็งแรง
ทนทานใช้งานง่ายหน้าร้อนหน้าฝนหน้าหนาวเดี๋ยวไม่เกี่ยงนะคะ